เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดหน้าบ้านหลังนึง
เหตุการณ์เกิดขึ้นตีสามกว่าแล้ว

อยู่ดีคาดว่าน่าจะเมาแล้วขับแหละ
พุ่งมาชนรถที่จอดอยู่หน้าบ้านแบบ
ไม่เบรกเลยอะคุณผู้ชมลองดูเหตุการณ์ค่ะ
นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดหน้าบ้านหลังนี้นะคะ
มีรถจอดอยู่หน้าบ้านเป็นรถเก๋งสีดำรถเก๋งสีแดง
พุ่งมาชนแบบไม่เบรกไอ้ชนก็เรื่องหนึ่งนะพี่อุ๋ย
แล้วไอ้รถตะแคงแล้วไหลต่อไปเรื่อยเนี่ย
ตะแคงแล้วแบบไปต่อไปต่อแล้วค้างอยู่แบบนี้นะ

ตีสามกว่าสิบห้ากุมภาพันธ์
นี่นี่แสดงว่ายังเหยียบคันเร่งไปต่อนะเนี่ย
นั่นน่ะสิพี่อุ๋ยตะแคงแล้วมันยังไปต่อได้อะแล้วก็ไปค้างอยู่
เขาบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านน้องชาย
หมู่บ้านแห่งหนึ่งที่คลองสาม
สาเหตุคือ เมาค่ะ

แต่สุดท้ายเขาก็เคลียร์กันได้ในที่เกิดเหตุนะคะ
คนที่ขับรถมาชนเขายอมที่จะรับผิดชอบทุกอย่าง
คลิปนี้เอามาโพสต์เอาไว้เพื่อเตือนสติ
เตือนทุกคนที่ใช้รถใช้ถนนและเตือนตัวเองด้วยค่ะ
คนก็มาแสดงความคิดเห็นกันเยอะนะคะ

คิดว่าจอดรถหน้าบ้านแล้วจะปลอดภัย อาจจะไม่ปลอดภัยก็ได้
ควรจะไปจอดรถในบ้านหรือเปล่าเห็นคลิปนี้ไม่กล้าจอดรถหน้าบ้านกันเลยนะคะ
ทีมข่าวก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมจากผู้โพสต์นะคะ บอกว่ารถที่จอดหน้าบ้านนะคะครับ
ที่โดนชนรถเก๋งสีดำไม่ได้เสียหายเยอะเท่าไหร่
คันนี้แหละค่ะก็คือช่วงฝากระโปรงด้านหน้า แล้วก็ช่วงหลังคา
ก็จะมีรอยอะไรแบบนี้นะคะ มีการลงบันทึกประจำวันเอาไว้เรียบร้อย
รถที่ได้รับความเสียหายเข้าอู่แล้วไปซ่อมไปอะไร มันมีรอยไปถึงช่วงบนคานหลังคาค่ะ
เพราะว่าตะแคงแล้วแบบทับไปเห็นไหม เออ ล้อหน้าซ้ายนี่เห็นไหม
วิ่งเข้าไปเนี่ย ท่านผู้ชมครับมีผู้หญิงคนหนึ่งบอก ค่ะ